คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันใครกำลังทานข้าวเย็นอยู่ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้กำลังอร็ดอร่อยกับปลาร้าบอง โอ้โหปลาร้าบองนี่มันก็อร่อยมากจริงๆนะคะ ครับ
กินไปจนจะหมดกระปุกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคำใกล้ๆสุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไปเคี้ยวอะไรบางอย่าง
พอมาดูแล้วเนี่ย มันมันแทบช็อกอะค่ะเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่น่าจะอยู่ในอาหารเลย
คุณผู้ชมลองดูสิคะว่ามันคืออะไรมันคลับคล้ายคลับคลากับอะไรคิดเหมือนกันไหม นะคะ เออ
คนที่เขาเคี้ยวเข้าไปเขาบอกว่ามันเหมือนกับชิ้นส่วนฟันมนุษย์นะคะ เขาบอกแบบนั้นนะคะ
ผู้ชายคนนี้พบในปลาร้าบองแล้วก็เอามาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเตือนผู้บริโภคบอกระวังจะเจอแบบเขานะ
มาได้ไงอะ อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบให้เขาหน่อยนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยตามไปกับ เฟซบุ๊ก นี้นะคะไปพบกับผู้ชายคนนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เจ้าของเรื่องเนี่ยนะคะคุณอภิวิทย์คุณอภิวิทย์บอกว่าไปซื้อปลาร้าสับปรุงสุกจากร้านค้าแถวบ้านก็เป็นร้านประจำ
จนกระทั่งช่วงเที่ยงเมื่อวานก็เอาออกมาทานกับข้าวก็อร่อยมากนะกันกับข้าวเหนียวกินจะหมดคำสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวทำไมไอ้พวกแบบนี้ทำไมต้องเจอคำสุดท้ายทุกข่าวเลย
ทำไมมันเหมือนไปกัดโดนอะไรแข็งๆก็เลยหยิบออกมาดู มันอยู่ก้นๆกระปุกอะค่ะ โอ้ ครั
แล้วคุณอภิวิตเนี่ยบอกว่ามันคล้ายนะมันคล้ายกับฟันมนุษย์
ก็รู้สึกใจไม่ดีค่ะบอกไม่กล้าซื้อมากินแล้ว
แต่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาตรวจสอบให้หน่อย
มันใช่หรือเปล่ามันใช่ไหมอย่างที่คิด นะคะ ฮะ
อยากให้มาตรวจสอบเบื้องว่ามันคืออีกอย่างครับ

กล้าซื้อแจ่วบองมากิน บ่ครับบ่กล้าซื้อ เนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่ร้านค้าที่ขายปลาร้าบอง

เจ้าของร้านบอกไม่ขอให้สัมภาษณ์
ระบุแต่เพียงว่ารับผู้ผลิตเอามาขายต่อ

ที่ภาคอีสานนี่แหละขายในราคากระปุกละสิบบาทนะคะ
ก็ไม่รู้จะถามหาคนรับผิดชอบยังไงคะนี่นะคะ ฮะ